ความเคลื่อนไหวทางการเมืองผ่านพ้นมาในส่วนของปีใหม่
คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าพักเล็กต่างเขามีแนวโน้ม
ว่าจะรวมกันสิบพักขึ้นไปเพื่อระดมผู้สมัครสอสอ

แต่สุดท้ายแล้วเหมือนว่าพักเล็กเขามีคำตอบแล้วว่า
อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
เพราะการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยระบบจัดสรรปันส่วนผสม
ใช้สูตรคำนวณแบบพิษดารจนทำให้เกิดสอสอปฏิเสธกลายเป็นพักขนาดเล็กจำนวนมาก
มาถึงปีนี้ซึ่งจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
นักวิเคราะห์การเมืองก็ฝันทงว่าพวกเขาจะศูนย์พันธุ์
จากกติกาเลือกตั้งบัตรสองใบและสูตรหาร๑๐๐
บีบให้พักขนาดเล็กต้องดิ้นหนีตายไปหาชายคาใหม่
หรือไม่ก็ควบรวมพักกัน

นายแพทย์ระวีมาชมาดลหัวหน้าพักพลังธรรมใหม่
ประกาศเดินหน้าควบรวมพักขนาดเล็กไม่ต่ำกว่าสิบพัก

หวังใช้ยุทธการไม้ซีกงัดไม้สูงสู้ศึกเลือกตั้ง
พลังธรรมเราก็มีการกำหนดว่า
จริงผมได้ติดต่อประมาณยี่สิบพักแล้วฮะ
จากนี้ไปเนี่ยอีกไม่นานแหละครับก็จะมีคำตอบว่า
มีพักใดที่จะมารวมกับพักแรงธรรมในการสู้
แต่รวมแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
คล้อยหลังปีใหม่มาได้สองวัน
ดูเหมือนความฝันของหมอมระวียังไปไม่ถึงไหน
เพราะอย่างพักครูไทยเพื่อประชาชน
พักเพื่อชาติไทยและพักประชาธิปัตย์ใหม่
ตอบกลับมาแล้วว่าจะขอเดินหน้าทำพักต่อไม่สนควบรวม
ขณะที่อีกหลายพักอย่างรักผืนป่าประเทศไทยของนายดำรงพิเดช
ก่อนหน้านี้ก็เคยหอบสมาชิกไปรวมกันกับพักโอกาสไทยของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
มาถึงวันนี้เมื่อนายมิ่งขวัญสละเรือหนีไปอยู่กับพักของลุงป้อม
นายดำรงจึงต้องหาสังกัดใหม่เตรียมย้ายไปซบกับสร้างอนาคตไทย
เช่นเดียวกันกับนายพิเชษสถิมรัชวาน
ส่วนนายพีมรวิทย์เรื่องลือดลภาคอดีตหัวหน้าภักดิ์ไทยรักธรรม
แม้เจ้าตัวจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปี
แต่กลุยทางส่งน้องชายลงสมัครสอสอสระบุรี
สังกัดพักสร้างอนาคตไทยแล้วเช่นกัน
ต่างจากพักพลเมืองไทยของนายสัมพันธ์เลิศนุวัฒน์ที่เจ้าตัว
ขอรอดูสถานการณ์อีกระยะว่าจะย้ายไปอยู่พักไหน
แต่ก็จะต้องตัดสินใจเร็วนี้
สิ้นสุดเทศกาลปีใหม่คงจะได้เห็นพักเล็กยุบรวม
หรือว่าย้ายไปซบกับพักการเมืองใหญ่ชัดเจนขึ้น
เพราะกติกาใหม่บีบคันให้ทุกคนต้องดิ้นรนหนีตาย
ทำคะแนนให้ได้มากกว่าสามแสนคะแนนแลกกับหนึ่งที่นั่ง
ต่างจากครั้งที่แล้วได้คะแนนสามหมื่นก็ถูกปัดเศษได้เป็นสอสอ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน